แล้วหลังจากนี้ไปค่ะหลายคนสงสัยจะเกิดอะไรขึ้น
สายการบินแห่งชาติที่ชื่อว่าสายการบินไทยเนี่ยนะคะ
เดี๋ยววันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณ ดาวครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีค่ะ อาจารย์

เรื่องของการบินไทยเป็นข่าวมาแล้วหลายวัน
ถึงจะเป็นข่าวมาแล้วหลายวันแต่คนที่อ่านข่าวนี้
ยังตับจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกครับ
ว่าตกลงแล้วเนี่ย ที่คอรมอ อนุมัติเมื่อวานเนี่ย
คืออะไรกันแน่ เพราะมันปนปนกันอยู่
ระหว่างการฟื้นฟูกับการปล่อยให้ล้มละลาย
ก่อนหน้านี้ก็เข้าใจกันว่า
การฟื้นฟูนั้นต้องใช้พรบล้มละลาย
คนก็เลยแยกไม่ออกว่า ฟื้นฟูกับล้มละลาย

ฉะนั้นวันนี้ขออธิบายเอาเรื่องยากมาทำความเข้าใจ
ให้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายกันหน่อย
เพราะเรื่องนี้คนอยากรู้เยอะ
แต่ว่าอยากให้ดูว่า
วันนี้ หนังสือพิมพ์เขาให้ความสำคัญ

ไทยรัฐบอกว่าบินไทยเข้ากระบวนการสารฟื้นฟู
ใช้โมเดลต่างประเทศสิบขั้นตอนกู้ชีพ
อีกฉบับบอกบินไทยเข้าแผนฟื้นฟู
คลังลดถือหุ้นพ้นสภาพรัฐวิสาหกิจ

ศักดิ์สยามเริ่มทันทีรื้อบินไทย

หัวข่าวรองก็เช่นว่าคลังเร่งทำแผน
ลดสัดส่วนถือหุ้นการบินไทยคมนาคม
ตั้งคณะทำงานฟื้นฟูในสัปดาห์หน้า
ถาวรชี้การบินไทยหลุดสังกัดกระทรวงคมนาคมแล้ว
ดูหัวข่าวแล้วพอเห็นภาพใช่ไหมครับ

จากนี้ไปจะเป็นยังไง
วิธีการ การฟื้นฟูจะเป็นยังไง
มันจะกระทบต่อพนักงานมากน้อยแค่ไหน
จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่มีนัยยะสำคัญ
ฉะนั้นวันนี้จะขออธิบาย ให้เห็นภาพชัดๆว่า
ความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นคืออะไร
ขออนุญาต คุณโรจน์งามแม้นหรือเปลวสีเงิน
ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์
ซึ่งได้เขียนอธิบายไว้แต่ละเรื่องแต่
เรื่องเนี่ยชัด ผมก็คิดว่าเออขอเอามาอ่านให้ฟังหน่อยว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับการบินไทยจากนี้ไปเป็นยังไง
คำถามว่ารัฐบาล จะอุ้มการบินไทย ตามสูตรที่ว่านี้ อุ้มหรือไม่อุ้ม
เอาเงินภาษีไปอุ้มการบินไทยอย่างที่เขาว่าจริงไหม คำตอบคือ ไม่เกี่ยวกับหุ้นครับอุ้มครับ
แต่ว่าให้การบินไทยในฐานะลูกหนี้เนี่ยไปยื่นขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลาง
ฟื้นฟูในกรอบทิศทางที่ต้องเป็นดังต่อไปนี้ ให้กระทรวงการคลังขายหุ้นการบินไทย ออก สามเปอร์เซ็นต์
จากเดิมมีอยู่ห้าสิบเอ็ดเหลือสี่สิบเจ็ด ฉะนั้นพอหุ้นต่ำกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
การบินไทยก็พ้นสภาพรัฐวิสาหกิจทันที พอพ้นสภาพการเป็นรัฐวิสาหกิจ
สหภาพการบินไทย ก็ไม่มี ต้องพ้นสภาพไปด้วยนี่เรื่องเรื่องสำคัญข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สอง บอร์ดการบินไทยที่มีอยู่ต้องลาออก
ตามกระบวนการปรับโครงสร้างบริหาร จากแปดเข้าคน
คุณเปลวสีเงินบอกว่าจะเหลือไว้สามคน จากนั้นก็จะตั้งมืออาชีพที่คัดสรรเข้าไปอีกสามคน
มืออาชีพเนี่ยที่จะไปเป็น บอร์ดบริหารชั่วคราวเนี่ย มีชื่อคุณเทวินวงศ์วานิช
อดีตซีโอปตท มีชื่อคุณชาติชายพยุหนาวีชัย
ซึ่งเป็นกรรมการบริหารแบงก์กรุงเทพและเป็นอดีตดีดีการบินไทย
นี่เป็นเพียงได้ยินมาว่า สามคนนี้จะเข้ามา มาเป็นมือผ่าตัด
ทีนี้พอได้บอร์ดใหม่แล้วจะเดินหน้ายังไงต่อ
พอได้บอร์ดใหม่แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือว่าจะ
คำร้องขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลาง พอศาลมีคำสั่งรับฟื้นฟู
เมื่อไหร่วันไหน หนี้สินการบินไทยก็สู่สถานะการพักชำระหนี้ทันที
ท่านฟังดีนะ ห้ามเจ้าหนี้ไปฟ้องแพ่ง
ห้ามเสนอข้อพิพาทให้อนุญาโตโตตุลาการชี้ขาด ห้ามฟ้องเป็นคดีล้มละลาย
ไอ้ที่ฟ้องถึงขั้นอนุญาโตตุลาการก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยให้งดการพิจารณาไว้
ห้ามเจ้าหนี้มีประกันบังคับชำระหนี้เอาทรัพย์สินที่เป็นหลักประกัน
อันนี้ ทำให้การบินไทยหายใจหายคอต่อไปได้นี่ภาษาชาวบ้าน
คำถามถัดมา แล้วที่เป็นข่าวว่าการร้องฟื้นฟูเนี่ย
ร้องฟื้นฟูเฉพาะประเทศไทยไม่ได้ต้องไปร้องฟื้นฟูตามกฎหมายล้มละลายของสหรัฐด้วย
ถามว่า ทำไมเป็นอย่างนั้นมันไปเกี่ยวอะไรกับสหรัฐเขา
คำตอบ เพราะเจ้าหนี้ในต่างประเทศเนี่ย
มีทั้งเจ้าหนี้ที่สหรัฐเจ้าหนี้ที่เป็นอังกฤษเยอรมนี
ค่าเช่าเครื่องบินค่าเงินกู้สกุลยูโรทับถมไว้ร่วมๆประมาณ สองแสนล้าน
คือเรามีเจ้าหนี้นอกประเทศด้วยฉะนั้น เวลาขอฟื้นฟู
ก็ไปขอฟื้นฟูในต่างประเทศด้วย ไม่งั้นเนี่ย
ถ้าเขาฟ้องในต่างประเทศ แล้วเราเอาเครื่องบินไปจอดไว้ที่ไหน
อยู่อยู่เขามายึดเครื่องบินอายเขานะครับ
ฉะนั้นก็จำเป็นต้องไปร้องฟื้นฟูในต่างประเทศจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสหรัฐอะ
เราจะไปร้องฟื้นฟูที่อังกฤษที่ออสเตรเลียหรือที่สิงคโปร์ที่ญี่ปุ่นได้ทั้งนั้น
แต่ว่าที่เลือกไปร้องฟื้นฟูที่สหรัฐเนี่ยถือว่าน่าจะดีที่สุด
ถัดมาคำถามก็คือว่าการพ้นจากการเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ย
มันมีข้อดียังไงอ่าอันนี้ท่านก็ทราบกันอยู่ว่า
ภายใต้กฎหมายรัฐวิสาหกิจเนี่ยกรอบขั้นตอนปฏิบัติมันเยอะลุงลัง
ฉะนั้นพอพ้นความเป็นรัฐวิสาหกิจ การจะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงผ่าตัด
มืออาชีพจะเข้าไปเนี่ยเขาจะได้ทำงานคล่องตัวกว่า
ไม่ต้องไปปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เงื่อนไขของรัฐวิสาหกิจ ฉะนั้นเนี่ย
เข้าใจว่าพอพ้นจากสภาพรัฐวิสาหกิจ
รัฐบาลก็คงดำเนินการเรื่องนี้อย่างเร็ว คำถามต่อมา
เราจะได้ยินว่าสหภาพเขาฮึ่มฮึ่มว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาไม่ยอม
และที่ผ่านมาเราจะรู้ว่าเวลามีปัญหาในการบินไทย
รัฐบาลจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งบอร์ดจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไปติดอยู่ตรงสาภาพนี่แหละ สาภาพใหญ่มากนะการบินไทยเนี่ย
เวลาเขาฮึ่มขึ้นมา ก็ไม่มีใครกล้าทำอะไร
แต่ว่าพอพ้นสภาพรัฐวิสาหกิจอย่างที่บอก
สาภาพพ้นไปโดยปริยาย ล่าสุดที่ผมได้ยินก็คือ
ประธานสหภาพบอกว่าไม่ขัดข้อง ไม่ขัดข้องเพื่อให้องค์กรอยู่รอด
ถึงแม้ว่าจะไม่มีสหภาพแล้ว องค์กรก็จะอยู่ได้
นี่คือเรื่องคร่าวๆในการบินไทย ที่ท่านได้ฟังมาในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์
ในโลกออนไลน์ ในไลน์กลุ่มทั้งหลายโอ้ยไลน์เรื่องการบินไทยกัน
รู้จริงมั่งไม่รู้จริงมั่ง เป็นข้อความเท็จมั่งจริงมั่ง
จริงปนเท็จเท็จปนจริง วันนี้ก็สรุปให้ฟังว่า
นี่คือสถานภาพของการบินไทยซึ่งสรุปอีกทีนะ
การบินไทยพ้นสภาพการเป็นรัฐวิสาหกิจ คลังไม่ได้ถือหุ้นใหญ่แล้ว
ไม่ได้สังกัดกับกระทรวงคมนาคมอีกต่อไปแล้ว
สอง บอร์ดที่มีอยู่ พ้นสภาพ แล้วจะมีมืออาชีพจริงๆ
เข้ามาดำเนินการ ใครก็ขวางไม่ได้ ถ้าขวางก็ก็ไปด้วยกัน
ฉะนั้นมืออาชีพที่เข้าไปเนี่ยจะไปทำงานอย่างมืออาชีพ
เห็นอะไรเหมาะมาอะไรสมทำตามกฎเกณฑ์กติกาของความเป็นมืออาชีพ
ไม่ต้องกลัวว่าถูก การเมืองแทรกแซง ไม่ต้องกลัวว่าสหภาพคัดค้าน
อันนี้จะเป็นประโยชน์ในเชิงบริหาร

การเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู การพักชำระหนี้เนี่ยสำคัญ
พอเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูแล้วเนี่ยที่จะต้องมาห่วงหน้าพวงหลัง
เรื่องต้องชำระหนี้เรื่องเขาขู่เข็นจะอย่างโน้นจะอย่างนี้
มันก็มีเวลาหายใจหายคอได้มากขึ้น

สหภาพอย่างที่บอกแล้วว่าเป็นตัวแปรสำคัญ
เมื่อเป็นไปตามแผนนี้สหภาพก็ไม่ขัดขวางและไม่มีสหภาพอีกต่อไป
คนไทยก็คาดหวังว่า โดยแผนที่ผ่าน
มติคอรมอมาเมื่อวาน การบินไทยจะอยู่ได้
การบินไทยจะอยู่รอด เพราะการบินไทยเป็นสายการบินแห่งชาติ
นายกบอกว่าปล่อยให้ล้มละลายไปง่ายไม่ได้
วันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางเป็นข่าวดี
คนที่ติดตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องครับคุณน้ำแข็งครับคุณดาวครับ
ฟังอาจารย์สุภาพแล้วเข้าใจขึ้นเยอะเลยนะคะ
แล้วก็มองไปข้างหน้าอีกว่าเป็นงานหนักแน่เลย
สำหรับผู้บริหารชุดใหม่นะคะขอบคุณอาจารย์สุภาพค่ะ